สำหรับปฏิบัติการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดกองบังคับการปราบปรามยังคงปฏิบัติการต่อเนื่องนะคะ
ภายใต้ชื่อปฏิบัติการได้ยินกันบ่อยครั้งเลยนะคะช่วงหลังนะคะปฏิบัติการฟ้าสางค่ะ
ล่าสุดนะคะเข้าปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลและสิ่งผิดกฎหมายใน สาม จุดของพื้นที่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ
และจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะพบอาวุธปืนและสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมากค่ะ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดกองบังคับการปราบปรามนำหมายสารพร้อมกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษสยบริปูสถาน
เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ที่ สอง อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งมีลักษณะเป็นบ้านสองชั้นปลูกอยู่กลางทุ่งนาบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านเป้าหมายสามหลังนะคะ
ที่ตำรวจคอมมันโดกองบังคับการปราบรามนำกำลังเข้าตรวจค้นตามแผนปฏิบัติการฟ้าสาง
กวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลและสิ่งผิดกฎหมายค่ะ ขณะที่เข้าตรวจค้นนะคะ
นายอานัทเอกธนรัฐอายุ ยี่สิบสี่ ปี พยายามจะวิ่งหลบหนีออกทางหลังบ้าน
แต่ว่าถูกหน่วยคอมมันโดที่วางกำลังไว้ด้านหลังจับตัวเอาไว้ได้ก่อนที่จะตรวจค้น
ก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในตัวพร้อมจับนายอานันต์เอกธนรัฐอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นพี่น้องฝาแฝดขณะที่กำลังเสพยาเสพติด
และยังสามารถจับนายอาทิตย์เอกธนรัฐอายุ สามสิบ ปีนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีเกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามและคดียาเสพติด
ที่พ้นโทษคดีจำหน่ายยาเสพติดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้นำกำลังตำรวจอีกชุดนะคะ
เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากจุดแรกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
พร้อมควบคุมตัวนายสุริยาหนูใหญ่ซีริอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดค่ะซึ่งพ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในคดีลักทรัพย์
จากการตรวจค้นนะคะพบปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
ปืนอัดลมติดลำกล้องหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนยี่สิบนัด
อุปกรณ์เสพยาและยาบ้าสามเม็ดรวมทั้งต้นกระท่อมสองต้นด้วยค่ะ
นายสุริยาสารภาพว่าเป็นเจ้าของปืนทั้งหมดนะคะสะสมไว้เพื่อป้องกันตัว
และยอมรับว่าเสพยาบ้าและยาไอซ์ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มค่ะ
ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นจากกรณีที่ประชาชนได้ร้องเรียนมา
ยังตำรวจกองปราบรามว่าบุคคลที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเป้าหมายทั้งสามหลังนะคะ
มีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอาวุธสงคราม
พันธุ์ตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลรักษาการผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ
กองบังคับการปราบปรามจึงได้สั่งให้นำกำลังทั้งหมดเข้ากวาดล้าง
เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะกลับไปสร้างปัญหาให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้อีกค่ะ